กรมการขนส่งทางบกก็บอกว่ามีการออกกฎเกณฑ์มา
เพื่อให้ยากต่อการสอบใบขับขี่มากขึ้น
แล้วก็เมื่อสักครู่คุณเขมสอนบอกว่ามีใบขับขี่ตลอดชีพ

มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมีแบบชั่วคราว
แล้วก็หลังจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภา

ท่านต้องเสียค่าธรรมเนียมในอัตราใหม่

รถยนต์สามล้อส่วนบุคคล

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา

ให้กับผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับรถ

ภายในระยะเวลาที่กำหนด
กระทรวงคมนาคมก็เลยมีการประกาศกฎกระทรวง
กำหนดค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์

อนุญาตขับรถชนิดชั่วคราวใหม่
สำหรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราว

เป็น สองร้อย บาทต่อ สอง ปี
ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขับรถยนต์สามล้อส่วนบุคคลชั่วคราว
ปรับจาก ห้าสิบ บาทต่อปี
เป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สอง ปี
แล้วก็ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์
ส่วนบุคคลชั่วคราวจาก ห้าสิบ บาทต่อปี
เป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สอง ปี
โดยมีค่าคำขออีก ห้า บาท
มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกด้วยนะคะว่า

หากเปรียบเทียบกับอายุของใบอนุญาตขับขี่รถ
เพิ่มขึ้นจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปีแล้ว
ก็เท่ากับว่าผู้ขอรับใบอนุญาตขับขี่
ก็ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด

ใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลชนิด ห้า ปี
ก่อนหมดอายุสองปีก็สามารถทำได้
โดยมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
เป็นต้นไปเช่นเดียวกันค่ะ